ในการละเล่นแอวสาวเดือนห้าจะมีเครื่องดนตรีพื้นบ้านที่ใช้เพียงไม่กี่ชนิดนั่นนั่นคือแคนซึ่งหมอ ก็จะเป็น แล้วแต่ ซึ่งหมอแคน ก็จะเป็นผู้ชาย แล้วแต่จำนวนที่เข้าร่วมการละเล่นกัน อาจมีถึง สามสี่ คน เพื่อประกอบ อาจมี เพื่อประกอบ
การร้องของผู้ หญิง และเครื่องดนตรีที่ จะขาด ไม่ได้นั่น คือ โทนโค ราช เป็นโทนของลูกสาวแต่ละ บ้าน ที่ พ่อแม่ ได้ทำ ไว้ให้ใช้ ของผู้ หญิงและเครื่อง ดนตรีที่จะขาดไม่ได้นั่นคือ โ ทนโคราชเป็นโทนของลูกสาว แต่ละ บ้าน ที่พ่อแม่ได้ ทำไว้ให้ใช้
โดยเฉพาะ ใน ช่วงที่ มีการ ละเล่น แอ่ว สาว เดือน ห้า ผู้หญิง ก็จะได้ออกมา เล่นตี โทน แส ดงลีลา ความ สนุกสนานกันอย่าง เต็มที่ โดย เฉพาะ ใน ช่วงที่ มีการ ละเล่น แอ่ว สาว เดือนห้า ผู้หญิงก็จะได้ ออกมาเล่น ตี โทน แ สดงลีลาความสนุกสนานกันอย่างเต็ม ที่
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน